ฟ้องกลับทั้งคุณเศรษฐาทวีสิน ค่ะ
แล้วก็ทนายของคุณเศรษฐาด้วย
เป็นการฟ้องแบบที่เขาบอกว่าก็ไม่ได้หิวเงินอะไร
ฟ้องเรียกค่าเสียหายแค่เก้าหมื่นบาท
หลักคือเขาบอกว่าฟ้องเอาข้อเท็จจริงนะ
แต่ว่าก่อนหน้าคุณเศรษฐาฟ้องคุณชุวิตห้าร้อยล้าน
ล้าน กรณีที่คุณชูวิทย์ไปแถลงข่าวครับ
เรื่องที่บอกว่าคุณเศรษฐามีส่วนในการทำนิติกรรมอำพราง

คุณเศรษฐาเรียกค่าเสียหายห้าร้อยล้าน
แต่การยื่นฟ้องกลับของคุณชูวิทย์

เก้าหมื่นเขาบอกเขาไม่ได้หิวเงินแค่ฟ้องกลับเอาข้อเท็จจริงครับ

คือต้องการให้สภาทนายความเนี่ยสอบมัญญาติ

กรณีที่นำข้อมูลส่วนตัวมาเปิดเผย
เท่ากับเป็นการฝ่าฝืนวิชาชีพทนายความ

ยังโชว์หนังสือสัญญาจำนอง
เป็นเงิน หนึ่งพัน ล้านบาทของบริษัท

แล้วเงินทอนสี่ร้อยสามสิบห้าล้านบาทเนี่ย

แถมคุณชูวิทย์ยังเปิดประเด็นใหม่นะคุณผู้ชม
ให้ไปตามหาบุคคลที่ชื่อ

ที่ถือหุ้นของบริษัทรักษาความปลอดภัย

ไปถามคุณวิไลว่าเป็นพี่สาวใคร

นอมินีจริงหรือไม่ครับ

และจะไขปริศนาอีก
ผมพูดในประโยชน์ของแผ่นดิน
ถ้าคุณเอาคนที่มีพฤติการซ่อนเร้นมาแบบนี้เนี่ยย่อมเป็นอันตราย
การฟ้องเนี่ยไม่กลัวหรอกครับเพราะท้ายสุดแล้วเนี่ย
หลักฐานทุกชิ้นผมโชว์ให้คุณดูหมดผมไม่ได้พูดลอยๆ
ข้อมูลทั้งหมดนี้คุณผู้ชมที่เฮียชูเขาชี้อยู่เนี่ย
ว่าคุณวิไลเนี่ยเป็นพี่สาวของใครอันนี้คุณชูวิทย์เขาท้าให้ไปหาข้อมูลมาเลย
แล้วก็บอกว่าจะเอาข้อมูลทั้งหมดนี้มอบให้กับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานให้ตรวจสอบ
บรรดาชื่อที่ปรากฏในบริษัทนอมินีทั้งหมดเลยนะฮะ
ต่อเนื่องกันเลยนะครับเพราะว่าจะส่งให้บิ๊กโจ๊กใช่ไหม
เรื่องโกหกของมหาชน
เนื้อหาระบุว่า แม่บ้านที่เป็นเจ้าของบริษัท

จึงนำหนังสือรับรองบริษัทและบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น
ระบุให้เห็นชื่อพินิษฐ์คำยศและที่อยู่อย่างชัดเจนครับคุณผู้ชมฮะ
แต่อันนี้มันก็ต้องไปดูเรื่องบัตรประชาชนสำเนาบัตรอะไรด้วยเนาะ

ส่วนรู้หรือไม่รู้หรือเป็นนอมินี
หรือถูกสวมบัตรประจำตัวประชาชนก็ต้องไปแก้ตัวเอาเอง

แสนสิริให้กู้มีหนังสือจดจำลองที่ดินพันล้านบาท
และต่อมาตามไปซื้อที่ดินแปลงนี้ต่อ

จะซื้อก็ซื้อแต่ต้องให้จำนองก่อนเพื่อตัดทอนส่วนต่างไป
วันนี้เวลาสิบโมงจะไปยื่นหนังสือและข้อมูลให้กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ใครจะเป็นพยานหรือใครจะเป็นผู้ต้องหาในคดีอาทยากรรมทางเศรษฐกิจ

กรณีดังกล่าวนายชูวิทย์ออกมาตั้งคำถามตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วว่า
ข้อสงสัยอยู่ที่เหตุใดล่ะ
แล้วเงินทอนสี่ร้อยสามสิบห้าล้านบาท

จำนวนเงิน หนึ่งพัน ล้านทำไมคุณไม่ซื้อขายเลยล่ะ
นั่นก็เพราะว่าคุณจ่ายเงิน หนึ่งพัน ล้านไป
ผมให้คุณกู้คุณเอาเงินไปพันหนึ่งไปจ่ายเจ้าของเก่า
คุณเหลือเงิน สี่ร้อยสามสิบห้า ล้าน เก็บแม่บ้านกับรปภจำได้ไหม
วันนี้กูไปถามแม่บ้านนี่ แม่บ้านบอกไม่รู้เรื่อง
เอาแล้วไง คุณจ่ายเงิน หนึ่งพัน ล้านไปให้กับแม่บ้านที่ไม่รู้เรื่อง
นายชูวิทย์ตั้งข้อสังเกตสัดส่วนผู้ถือหุ้น
คือนางพินิษฐ์แม่บ้าน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
แต่อีกสองคนก็คือรปภนายสมศักดิ์กับนายพีรพงศ์ถือแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อื
กระทั่งหุ้นนางพินิษฐ์นะครับเปลี่ยนมือไปเป็นที่นายยงยุทธ์
ซึ่งเป็นรอปภเหมือนกันเมื่อปีสองพันร้อยหกสิบครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตนะครับจากคุณชูวิทย์เนี่ย
ก็ตามไปนะครับคืออาจจะมีบางส่วนที่เข้าใจยาก
อาจจะเป็นเรื่องของการจำนองเรื่องของ การทำธุรกรรม
แต่ว่าคุณชูวิทย์บอกคุณดูตั้งแต่ต้นเนี่ย
คุณดูผู้ถือหุ้นเนี่ยมันก็ผิดปกติแล้วนี่คุณชูวิทย์บอก
ที่ตอนแรกเนี่ยเป็นเป็นแม่บ้านคุณพินิษใช่ไหม แล้วก็มีรป ภค่ะ รปภ.
แต่คุณชูวิทย์ก็สงสัยว่าคนเป็นแม่บ้านกับคนเป็นรอปภ
เอาเงินขนาดไหนไปกู้เงินจากบริษัทลูกของแสนสิริอ่า
แล้วพอไปซื้อที่ดินมาที่ดินตรงนั้นตรงทองหล่อซื้อมาในราคานี้
แล้วสุดท้ายแสนสิริเนี่ยมาซื้ออีกทีนึงมันก็จะมีส่วนต่างนิดนึงอ่า
คุณชูวิทย์ก็ถามว่าแล้วเงินหายไปไหนส่วนต่างหายไปไหน
งั้นฟังทางแสนสิริบ้างไหมเพราะ เมื่อวานหกโมงเย็นเนี่ย อ่า
แสนสิริมีการโพสต์ในเพจของแสนสิริเลยนะคะชี้แจงเลยเกี่ยวกับเรื่องรายชื่อ บุคคล อันนี้

เพราะวันก่อนคุณชูวิทย์บอกว่าแหมแถลงแถลงแบบนี้เนี่ยมันไม่ครบ

ใช่เมื่อ วานตอน เย็นค่ะหกโมง เย็นที่แสนสิริมีการโพสต์นะ อ่า อ่าอ่า อ่า
ใครบ้างอะคนที่คุณชูวิทย์พูดชื่อและนามสกุล
หนึ่งคุณพินิจคำยศ ที่บอกเป็นแม่บ้านครับ
คุณพีรพงษ์ธานรำที่บอกเป็นรปภคุณสมศักดิ์มติยาพัก

บอกว่าไม่ใช่นอมินีหรือว่าตัวแทนของแสนสิริ
หรือว่าบริษัทในเครือของแสนสิริ
ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง
แล้วแสนสิริไปซื้อแล้วก็โอนที่ดินแปลงนี้
เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินไม่ใช่การซื้อผ่านตัวกลาง
หรือว่ารับโอนหุ้นตามที่มันเป็นข่าวนะ
แสนสิริเนี่ยไม่เคยให้กู้ยืมเงินแก่ผู้ขาย
แต่อย่างใดการจดจำนอง
ก็เป็นการจดจำนองเพื่อประกันการปฏิบัติ
ตามสัญญาจะซื้อจะขายของผู้ขาย
แล้วไอ้ที่บอกว่าวงเงิน หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ย

แล้วก็ค่าเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น

แสนสิริเนี่ยชำระเงินค่าที่ดิน

ตามกฎหมายทุกประการ

ชื่อที่คุณชูวิทย์เอ่ยถึง
ว่าจะเป็นนอมินีในบริษัท
คุณผู้ชมคุณพินิษฐ์คำยศเห็นหน้ากันไปแล้ว
อีกสองคนคือสมศักดิ์กับธีรพงศ์ค่ะ

ซึ่งมีชื่อเป็นกรรมการบริษัทคู่กับ

ภูมิลำเนาของคุณสมศักดิ์
อยู่ที่บ้านนาดีอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับ

ลักษณะเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงก็ทรุดโทรมอยู่เหมือนกัน

แต่ในระแวกระแวกเดียวกันเนี่ยนะ
ไปเจอพี่สาวน้องสาวแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ของนายสมศักดิ์

พี่พี่สมศักดิ์เขาอยู่ไหนอะ อืม
คนแถวนั้นเขาให้ข้อมูลมาว่าสมศักดิ์ไม่กลับบ้านไม่กลับบ้านมาหลายปีแล้วนะ
อ่า อันนี้ตรง อ่า อันนี้อันนี้แสดงว่ายืนยันอาชีพ นะ อ่าไปรปภ. ตรง
สมศักดิ์มีภรรยาเป็นแม่บ้าน
แล้วก็มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน
ส่วนกรณีที่มีหุ้นในบริษัทที่จดทะเบียนมูลค่าหลายล้านเนี่ย

ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยนะ พี่สาวของสมศักดิ์บอก
มีเป็นพันล้านหลายล้านจริงเลยนะ
มาซ่อมบ้านก่อนเถอะ นี่ไง ก็แต่งงานไปแล้วเขาก็เขาก็บ่ได้ไปยุ่งกับเขาแม่นบ่คันเขาก็หากิน
เนี่ยชี้ให้ดูเนี่ยบ้านเป็นยังงี้

ผ่านคุณสมศักดิ์ที่ร้อยเอ็ดไปแล้ว
เจอญาติญาติ ญาติญาติคุณสมศักดิ์ว่า
ถ้ามีหุ้นร้อยล้านจริงไอ้หลาย
บ้านก่อน แต่อันนี้ครับอีกคนนึงคือ ซ่อมบ้านก่อน
คุณพีรพงศ์ทานรำภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลหนองใหญ่จังหวัดบุรีรำครับ
อำเภอสตึก ก็ตอนไปถึงเนี่ย ไปเจอเมียเก่า เจอใครไหม
เมียเก่าของคุณพีรพงศ์ชื่อว่านางนูนอายุหกสิบสี่ปี
ความเป็นอยู่ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็น ไปถามนางนูนเนี่ย อืม
เล่าให้ฟังนะว่าพีรพงศ์ผัวเก่าฉันเนี่ย

เขาเป็นรอบพอจริงไหม

พีรพงศ์เนี่ยเป็นรอปภจริงที่กรุงเทพ

แล้วแล้วเรื่องมี มีอะไรนะ มี เงิน สองหมื่นก็มีห้าพัน ก็มี
มี เงินหุ้น ส่วนหลาย ล้าน มีหุ้น เป็นหุ้นส่วนร้อย ล้าน

ซึ่งเป็นอดีตภรรยาของพีรพงศ์ครับ

ยังใช้ไม่หมดเลย ยัง ยังอีกห้าหมื่นได้ดอกทุกวันด้วย
แก่แล้วไม่รู้ทำไง อืม
ถ้าเขาได้ข่าวนี้ก็ส่งมาใช้นี้มั่งนะ
ลำบากด้วยต้องเลี้ยงแม่อีก
คุณผู้ชมที่อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องนี้ อาจจะมองว่าโอ้น่าเบื่อ ค่ะ
เออยาก ฟังยากจังเลย ฟังท่อนนี้ดี

เข้า ใจง่าย เป็น ความจากปากชาวบ้าน แถว นั้น ง่ายง่ายแน่นะ ดอม คนรอฟังนะอาๆว่าไป
เพื่อนบ้านที่อยู่บ้านใกล้กับคุณนูนเนี่ยนางสาวนูน

ไม่แปลกใจเลยที่มีชื่อพีรพงศ์ไปเป็นหุ้นส่วนบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ย
เพราะอะไรอะเพราะหมู่บ้านนี้บางคนเนี่ยนะอยู่กระท่อมนะ
อยู่กระท่อมอยู่บ้านแบบที่เสื่อมโทรมหน่อยนะ
ยังไปมีชื่อเป็นกรรมการบริษัทในพื้นที่ได้เลย
อ้าว เพราะอะไร
เพราะนายจ้างเอาชื่อไปใส่แทนครับ

อาจจะมีเยอะเลยล่ะคุณผู้ชมฮะโอ้โหเรื่องนี้มันจะบานปลายแล้วนะเนี่ย
แสดงว่าหมู่บ้านนี้โดนกว้าง
โดนกว้านเอาหลักฐานไปใช้หมดเลย
แสดงว่าอาจจะมีในทุนหรือในจ้าง

ขอบัตรประชาชนหน่อยดิ เอาบัตรประชาชนมาหน่อยดิ แล้วก็ให้เงินไปเออ
หรือเปล่า งั้น ย้อนย้อนกลับไปดูแถลงการนิดนึงนะเขาบอกว่าคุณพินิจคุณพีรพงศ์คุณสมศักดิ์นะครับคุณประยุทธ์ เอ้ยคุณยงยุทธขออภัย
ไม่ใช่นอมินีหรือตัวแทนของบริษัทเสนสิริ

ทีนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเท่าที่ตามข่าวนี้มา
ในสี่รายชื่อเนี่ยเราเห็นชีวิตความเป็นอยู่เข้ามาสามรายชื่อแล้วนะเหลือ
เหลือยงยุทธ์ประกิ่งนะเดี๋ยวตามหาก่อน
แล้วก็จะได้รู้ไงว่าแบบเอ๊ะสรุปแล้วเรื่องนี้มันยังไง
แต่ละคนที่มีชื่อถือหุ้นอยู่ เป็นใครกันบ้าง ค่ะ
ที่อ่านมาทั้งหมดไม่ได้เชื่อคุณชูวิทย์นะ
ที่อ่านมาทั้งหมดไม่ได้เชื่อคุณชูวิทย์นะแต่สังเกตเห็นความแปลก
อยากรู้ด้วยพี่เบิร์ตว่าสี่คนเขารู้จักกันเอง
รู้จักกันเองไหมหรือมีส่วนเชื่อมโยงกันไหม